ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้ที่จังหวัดพัทธลุงค่ะ
จากปัญหาเรื่องเงินที่เธอค้างเขาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเนี่ยค่ะ
ทำให้ถูกรุมทำร้ายจนถึงขั้นถูกกรีดใบหูขาด
นี่ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่ทางกู้ภัย
พาผู้หญิงคนหนึ่งส่งโรงพยาบาลเมื่อกลางดึกนะคะ
อยู่ตรงร้านขายกระท่อมตรงจุดนี้นะคะ
เป็นร้านขายน้ำกระท่อมริมถนนเพชรเกษมที่พัทธลุง
คือมีผู้หญิงถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วก็กลุ่มเพื่อนเนี่ยก็พาเขามาขอความช่วยเหลือจากพลเมืองดีตรงจุดนี้นะคะ
กู้ภัยก็พาส่งโรงพยาบาลค่ะ
ผู้บาดเจ็บคือนางสาวธัญรักษ์หรือว่านางสาวพลอย
ถูกของมีคมกรีดตรงลำคอขวาเป็นแผลยาวสิบห้าเซน
ศีรษะก็มีแผลยาวสามแผลใบหูขวาขาด
นิ้วมือข้างซ้ายก็โดนของมีคมสี่นิ้วเลยค่ะ
คือเลือดโชคเลยนะคะตอนที่พามาขอความช่วยเหลือเนี่ย
เพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า
เธอกับพลอยเนี่ยก็ไปเที่ยวที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
แล้วมีปัญหากับไหมถึงขั้นมีการลงไม้ลงมือกันที่หลังร้าน
ปัญหาก็คือเงินเจ็ดร้อยห้าสิบบาทที่พลอยไปติดเงินเขาอยู่
แล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยพลอยก็บอกให้เขาเนี่ยโอนเงินไปให้ไหม
ก็ยังติดอีกสองร้อยห้าสิบบาทก็แยกย้ายกันค่ะ

เขากับกลุ่มเพื่อนก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านกันจู่ค่ะ
กลุ่มของนางสาวไหมเนี่ยก็ขับรถเก่งมาสองคัน
มีกันประมาณสิบคนตามมามีผู้ชายมาด้วยคนหนึ่ง
พอเจอกันเนี่ยนางสาวไหมกับพวกที่มาด้วยกันก็มารุมทำร้ายพลอย
เอามีดโกนนะคะกล้อนผมกรีดตามร่างกายแล้วเอากุญแจรถเนี่ยแทงตรงชายโครง
นางสาวพลอยเนี่ยคือเจอแบบนี้บาดเจ็บสาหัสเลยค่ะ
เพื่อนเนี่ยสุดท้ายต้องพานางสาวพลอยเนี่ยซ้อนท้ายไปขอความช่วยเหลือที่ร้านกระท่อมตรงจุดนี้ค่ะ มีปัญหาเกเรื่องเบียร์เจ็ดร้อยห้าสิบบาท หนึ่งหนึ่งจากเรือเบี้ยมันขาเลย เบียร์ไม่
ใจว่าขาได้อันนี้แต่ว่าพี่ตัวใจน้องบุญ ให้ ก็ห้าร้อย พอให้ก็ห้าร้อยเซ็ตเหลืออีกสองร้อยห้าปีไม่มามาจากมาจากติตาเวลเลย จ่าย จ่ายเบี้ยยังไม่ครบค่ะถึงวันนี้กาปอปอนี้ถึงกาแบบ อ๋อให้ โอน ครับ คือมันยังไม่ครบ ไม่ครบ
ก็ไม่ปลอดใจกันดิเขาก็เลยตอบกันใจมิดไอ้ก็อยากวายแล้วแบบ
เรามีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะอันนี้คือในช่วงเวลาที่เพื่อนๆเนี่ย
ก็ขี่รถพานางสาวพลอยไปขอความช่วยเหลือ
จากพลเมืองดีตรงร้านขายน้ำกระท่อมเนี่ยค่ะ
จุดนั้นเนี่ยคือต้องบอกว่าโชคดี
เพราะว่ามีกู้ภัยเขาตั้งจุดอยู่ใกล้
เพราะว่ากู้ภัยบอกตอนที่พามาเนี่ยผู้บาดเจ็บนี้เลือดโชคมาเลยค่ะ
ตอนนั้นน้องหมดสติไปแล้วครับ อืมคือเพื่อนเนี่ยขี่จักรยานยนต์ ใช่ครับ
น้องนั่งตรงกลางมาครับเพื่อนขี่แล้วก็มีเพื่อนปิดท้ายมาคนหนึ่งแล้วก็มาในสภาพที่นอนเอียงมาแล้วครับก็คือไม่มีสติแล้ว เยอะครับ เออเสียเลือดเยอะไหม
เยอะเยอะมากบนศีรษะด้านหลังนะครับสามแผลแล้วก็ต้นคอ
หนึ่งแผลแล้วก็มีมีมือด้านซ้ายครับแล้วก็หนักหนักเลยก็หู อ่า
ขาดตอนแรกตกใจมากช่วงนั้นประมาณตีสองกว่า
ครับพี่ก็ตกใจอยู่เพราะว่ามาดังน้องตะโกนมาไกลมากพี่
เราก็เลยเราก็นั่งกันอยู่ตรงนี้เป็นจุดจุดที่เราอยู่กันแล้วนะครับ
น้องตะโกนมาแล้วก็เลยวิ่งออกกันมาดู เนี่ยค่ะตอนนี้ตำรวจสอบปากคำ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตรงที่เกิดเหตุเพื่อหากลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีส่วนผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะ
ตอนนี้หมอยังเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเพราะว่าเขาเสียเลือดมากค่ะ